นะครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ซึ่งตอนนี้ท่านนายกไปปฏิบัติภารกิจอยู่ที่มาเลเซียใช่ไหม

แต่ว่าก็ได้แจ้งข่าวนะฮะแล้วก็ส่งคลิปผ่านทางสื่อมวลชน
เกี่ยวกับสถานการณ์ที่อิสราเอล
โดยคุณเศรษฐาบอกว่าได้รับรายงานจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
รวมทั้งเอกอัครราชทูตไทย ที่กรุงเทลอาวีฟของอิสราเอลนะครับ
บอกว่าณขณะนี้มีคนไทยแจ้งความจำนงต้องการเดินทางกลับไทย ห้าพัน กว่าคน นะครับ อืม
และสถานการณ์ที่อิสราเอลตอนนี้แย่ลงเลวร้ายลง มีการยิงถล่มกันอยู่ตลอดเวลา
นายกมนตรีบอกว่าเครื่องบินของไทยที่จะออกเดินทาง เพื่อมาส่งคนไทยชุดแรกสิบห้าคนเนี่ยนะฮะ
อันนี้ข้อมูลล่าสุดจากจากคุณเศรษฐาเนี่ยในช่วงเวลานี้เลยนะ
บอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมนะฮะเนื่องจาก มีมาแค่สี่คนที่มาอยู่ที่สถานทูตของไทยที่กรุงเทลอาวีฟอย่างปลอดภัยแล้ว
ยังรอสิบเอ็ดคนที่จะเดินทางเข้ามาถึงที่สถานทูตก่อนจะขึ้นเครื่องบิน
แล้วการจราจรในอิสราเอลตอนนี้ถนนก็ปิดหลายสาย
มันมีทางเดียวที่จะสามารถเดินทางได้ต้องอาศัยรถทหารด้วยนะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการประสานงานกันอยู่หลายขั้นตอนนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูข่าวนะฮะว่าสามารถขึ้นบินมาแล้วก็สิบห้าคนมากันครบหรือไม่อย่างไรนะ
จะมาถึงพรุ่งนี้นะตามข่าวนะฮะเดี๋ยวรอดูตรวจสอบกันนะครับ
แต่นายมนตรีของไทยยืนยันว่าเรื่องเครื่องบินเนี่ยมีเพียงพอ
รัฐบาลไทยเนี่ยประสานเครื่องบินของ สายการบินพาณิชย์หรือว่าเครื่องบินของกองทัพอันนี้มีนะฮะ
อย่างของแอร์เอเชียก็พร้อมอยู่สองลำนกแอร์ก็พร้อมอีกอย่างน้อยสองลำการบินไทยก็มีนะฮะ
ของกองทัพของรัฐเนี่ยก็มีอีกห้าลำแต่การที่จะเอาเครื่องบินไปจอดทิ้งเอาไว้ที่สนามบินของเขา
แต่คนของเรายังลำเลียงมาถึงไม่ได้ อันนี้มันเป็นอุปสรรค ยังมาไม่ถึงอะ เออแล้วยังไงล่ะ
ก็ต้องประสานงานช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ยืนยันว่าจะทำอย่างเต็มที่กับแรงงานไทยที่ลงทะเบียนเอาไว้ ห้าพัน กว่าคนที่ต้องการเดินทางกลับไทย

ตอนนี้สถานการณ์ก็ต้องยอมรับว่าแย่ลงไปนะครับ
เมื่อกี้เพิ่งเรียนสายกับทางท่านทูตไทยประจำอิสราเอล
ก็บอกว่ามี จรวดยิงกันตลอดเวลานะครับ
แล้วก็เครื่องบินของไทยที่จะออกพรุ่งนี้ สิบห้า คนตอนนี้นี่ก็ยังไม่พร้อม
เพราะว่าอีกสิบเอ็ดคนนี้กำลังเดินทางเข้ามา ที่สถานทูต

ตอนนี้มีแค่สี่คนซึ่งระบาดเจ็บอยู่แต่ก็อยู่สถานทูตแล้วปลอดภัยแล้ว
การจราจรภายในประเทศอิสราเอลเองก็ถนนก็ถูกปิดหลายสาย
เพราะฉะนั้น ทางเดียวที่จะสามารถเดินทางได้ก็คือต้องอาศัยรถทหารนะครับ
ใช้รถทหารลำเลียงคนของเราเข้ามาที่สถานทูต
แต่ผมว่าเรื่องที่สำคัญมากกว่านั้นคือสถานการณ์เนี่ยเลวร้ายลงไป

ว่าจะทำยังไงที่จะอบพยพคน ห้าพัน คนให้ได้โดยระยะเวลาที่เร็วที่สุด
นะครับมีอยู่สองสามปัญหาใหญ่ก็คือหนึ่งต้องมีเครื่องบินเพียงพอ
ขณะนี้ทางทางท่านรองนายกปานปรีกับท่านทางท่านสุริยะ
ก็ได้ติดต่อไปที่แอร์เอเชียแล้วนะครับได้รับ commit ว่าจะมีเครื่องบิน
อย่างน้อยสองลำหรือมากกว่าแล้วก็ทางนกแอร์ก็จะมีอย่างน้อยสองลำ
การบินไทยก็กำลังพิจารณาอยู่นะครับ ตรงนี้เรา คือถ้าฟังจากท่านนายกก็
คงต้องเตรียมแผนใหญ่เนื่องจากตัวเลขของคนไทยที่จะลงทะเบียนขอกลับไทยเนี่ย
จะมีมากขึ้นทุกวันแน่ๆณวันนี้ก็ ห้าพัน กว่าคนอย่างเช่นอาจจะต้องค่ะ
ประสานกับทางรถทหารของอิสราเอลในการรับคนไทยออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย
มาที่สถานทูตรับขึ้นเครื่องบินแล้วพาไปยังประเทศใกล้เคียงก่อน ค่ะ
แล้วเอาเครื่องบินเนี่ยย้อนกลับมารับแล้วก็พาไปประเทศใกล้เคียง
แล้วถึงลำเลียงกลับไทยอีกทอดหนึ่งอาจจะเป็นอย่างนั้น อืม
แต่ล็อตแรกสิบห้าคนวันพรุ่งนี้เนี่ยณขณะนี้เนี่ย
จะเดินทางมาถึงสถานทูตเพื่อไปขึ้นเครื่องบินได้ครบถ้วนหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ยืนยันว่าสถานการณ์ที่ที่อิสราเอลตอนนี้ มันย่ำแย่ลงมันเลวร้ายลงนะฮะ